เหมือนต้องการประกาศศักดาตัวเองนะคะ

มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบเก้าปี
ถูกรุมทำร้ายจนสลบเหมือดอยู่ข้างถนนนะคะ
แล้วกลุ่มที่รุมทำร้ายก็เป็นกลุ่มผู้หญิงเหมือนกันนะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นกลางดึกวันที่สี่กันยายน
เป็นถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ลำปางตากค่ะ
ร่องใกล้กับสะพานลอยคลังก๊าซปตทตำบลพระบาทในอำเภอเมืองนะคะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจนกระทั่งบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะ
นางจุฬารัฐแม่ของเธอเนี่ยนะก็พาเธอออกมาจากโรงพยาบาลได้แล้ว

ก็ไปแจ้งความเลยค่ะไปพบพนักงานสอบสวนสพเขลางนคร
ลูกสาวคนโตวัยสิบเก้าปีคือคนที่ถูกรุมทำร้ายจนสลบคาถนน
รวมถึงอีกคนนึงคือลูกสาวคนเล็กอายุสิบห้าปีคนที่อยู่ในเหตุการณ์
แม่พาไปแจ้งความทั้งคู่แม่บอกว่า
แม่รับไม่ได้แม่ยอมไม่ได้ทำลูกแม่แบบนี้แม่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
คุณผู้ชมไปฟังเสียงของสาววัยสิบเก้าปีกันหน่อยว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรกับเธอขึ้น
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ เธอกับน้องอะกำลังจะกลับบ้านอยู่แล้วขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้ว
ไปเจอกลุ่มทั้งผู้หญิงและผู้ชายอยู่กันยี่สิบกว่าคนเขาจอด
รวมกันอยู่เหมือนนัดเคลียร์อะไรกันสักอย่าง
แต่ว่าในกลุ่มนั้นเนี่ยมีคนที่น้องสาวเธอรู้จักอยู่ด้วย
ตอนแรกก็จะจอดลงไปพูดคุยกัน
แล้วก็กลายเป็นว่าอยู่มีคนเดินเข้ามาถามว่าใครชื่อแพร่
แล้วจิกหัวเธอลากลงมาจากรถแล้วก็เตะต่อยไม่ยั้งจนสลบเหมือดไปเลย
ถามว่าตกลงรู้จักกันไหมเธอบอกว่า
ไม่รู้จักกับกลุ่มของผู้หญิงร่างทวมที่ทำร้าย

วันเกิดเหตุเธอบอกว่าเธอก็พยายามจะขอโทษเพื่อให้เรื่องมันจบ
แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ฟังเลยไม่รับคำขอโทษ
แล้วก็ทำร้ายเธอเตะต่อยจนเธอสลบเหมือด

ในนั้นมีกลุ่มของเพื่อนที่เธอรู้จักใช่ไหม
น้องสาววัยสิบห้าปีก็ยอมรับเหมือนกันค่ะว่า

ไปมีเรื่องกับกลุ่มของหญิงร่างทมจริง
ประเด็นเป็นเรื่องความหึงหวงแล้วก็เลยมีการนัดเคลียร์ใจกันค่ะ
แล้วก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวตุ๊บตับกันสลบแบบนี้
แถมหญิงร่างทวมคนนี้ยังขู่ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะคะว่า

ไม่งั้นน้องสาวเธอเจอหนักกว่านี้แน่

ขู่เอาไว้แต่ว่าก็ถึงตำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ